หนุ่มหล่อคมเข้มของวงการนี้เอสกันตะพงก็ยืนหนึ่งเหมือนกันคุณค่ะ
ปักหลักอยู่วิกหมอชิดนะยังไม่ได้ไปไหนนะเพราะว่าสัญญาเนี่ยยังเซ็นยาวไปอีกหลายปีค่ะ
โดยเร็วนี้เขาบอกว่าจะมีละครเรื่องใหม่นะคะรอติดตามกันได้
คุณแม่แก้ขัด ละครเขานะน่าจะสนุกนะ
รวมไปถึงอีกเรื่องหนึ่งคือเพลงไพร่ค่ะให้ได้ติดตามชมกัน
หลังจากที่พักงานยาวไปสองปีไปเลี้ยงลูกอยู่ไงนะ
เรื่องสุดท้ายก็แม่เบี้ยที่เราได้กลับมาดูรีลันกันอีกรอบนึงนะ
ตอนนี้นอกจากงานแสดงแล้วงานหลักอีกอย่างของหนุ่มเอสกันตะพงก็คือ
เลี้ยงลูกสาวน้องวาเลนติน่าน่ารักมากตอนนี้สองขวบแล้วค่ะคุณผู้ชม
ยิ่งโตก็ยิ่งน่ารักเป็นขวัญใจพี่ป้าอย่างพวกเรา
เอสเนี่ยเปิดใจกับเราบอกว่าจริงแล้วเนี่ย
อยากจะมีลูกอีกสักคนหนึ่งอยากจะมีน้องให้วาเลนติน่าแล้วล่ะ
แต่ติดอยู่นิดเดียวตรงที่ภรรยาสาวชาวเยอรมันคุณคริสติน่านี่นะ

ตอนนี้ก็เลยบอกว่าได้แต่รอไฟเขียวจากภรรยาค่ะ
เรียกว่าถ้าอีกฝ่ายพร้อมปุ๊บเมียบอกอนุญาต
จะเป็นยังไงฟังเสียงคุณเอสหน่อยค่ะ
คุณภรรยาบอกว่าขอรอให้คนนี้โตอีกนิดนึง
ใช่ รอไฟเขียวฮะต้องรอไฟเขียวจากเขา ใช่ รอไฟเขียว ตอนนี้เป็นไฟแดงอยู่
ใจเราเราว่าคือตอนแรกผมว่าคนเดียวก็โอเค
แต่พอมีเขาเรารู้สึกว่าสองคนก็น่าจะก็ดีนะ

ด้วยความที่คุณลูก energy เยอะจริงๆครับ

ยังอยู่ครับยังอยู่ยังมีสัญญาอยู่ครับใช่
ยังติดสัญญาไปยาวคุณผู้ชมค่ะส่วนเรื่องนี้ไม่ถามไม่ได้พี่เอสุภาชัยเนาะ
จัดการดาราคนสนิทของหนุ่มเอสเขาเนี่ยก็โดนกระแสดราม่าอย่างที่คุณผู้ชมทราบข่าวกัน
เอสบอกว่าจริงแล้วผมไม่ได้ติดตามรายละเอียดอะไรมากมาย
เพราะว่าเพิ่งกลับจากพาครอบครัวไปเที่ยวทางใต้มายังไม่ได้เจอพี่เอด้วยซ้ำค่ะ
แต่ยังไงก็ตามค่ะหนุ่มเอสก็บอกว่าขอส่งกำลังใจให้พี่เอแล้วก็พี่อ้ำพัชราภาเสมอ
เชื่อว่าเรื่องราวทั้งหมดต้องคลี่คลายในเร็ววันอย่างแน่นอนค่ะ
ปีใหม่พอดีผมลงไปใต้ครับก็เลยยังไม่ได้ทักทายก็เดี๋ยวต้องต้องเข้าไปสวัสดีปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ให้กำลังใจแบบว่าพี่เอแล้วก็ทุกคนเลยครับแบบว่า
เราก็แบบว่าเราก็ทราบข่าวพี่นะฮะเราก็ให้กำลังใจครับ
ยังไงก็ไม่ได้เจอกันบ่อยแต่ว่าส่งใจให้เสมอ
ว่าน้องคนนี้ก็คือเป็นน้องรักพี่เออยู่แล้ว ครับผม
แต่สุดท้ายเรื่องราวข่าวดราม่าอย่างที่พวกเราทราบกันเขาก็จบกันไปเรียบร้อยแล้ว